สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ

หนึ่งกระแสที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์เป็นวงกว้างเลยทีเดียว
เรื่องของการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นซึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีเองก็มีการคาดการณ์ไปนะครับว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
จะเป็นช่วงที่เมืองไทยของเราจะได้เจอกับอากาศหนาวเย็นที่สุด
ในรอบเดือนนี้และแน่นอนนะครับก็มีกรมอุตุออกมา
บอกว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นไม่ใช่ข้อมูลจากกรมอุตุ
ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าข้อมูลของเรานั้นเป็นข้อมูลจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
แต่ว่าการคาดการณ์ทั้งหมดนั้นก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับกรมอุตุ
ซึ่งถ้าหากเราติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ลมหนาวที่มาเยือนเมืองไทยของเรานั้นถือว่ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

คาดการณ์ว่าจะมาแบบนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
แน่นอนครับตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้
สิ่งที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เป็นฝนที่เหนียวนำมาพร้อมกับลมหนาวหรือว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปเป็นอย่างไรลมหนาวนั้น
จะหนาวเย็นแค่ไหนคุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
ที่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่าถือว่าเป็นปัจจัยแล้วก็ตัวการสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะหอบเอาลมหนาวมาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
จะมีลักษณะการแผลลงมาทางทิศตะวันออกของประเทศไทย

ย้อยลงมาลักษณะเป็นแหลมแบบนี้นะครับ
ซึ่งจากการคาดการณ์จะสังเกตว่ามีการย้อยลงมาอย่างต่อเนื่อง
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นสีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นนี้
เป็นลักษณะลมหนาวที่มีกำลังแรงนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานติดต่อกันหลายวัน
ก็สามารถที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้นะครับ
ทีนี้แรงแค่ไหนเรามาดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับ
ราฟิกต่อไปนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นสองอย่างด้วยกันนะครับ
อย่างแรกก็คือลักษณะของลมหนาวที่แผ่ออกมา
ส่วนตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือความแรงของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ปกติแล้ว หนึ่งพันยี่สิบ ถือว่าเป็นกำลังแรงนะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับ หนึ่งพันยี่สิบ ก็จะสามารถที่จะทำให้
บริเวณยอดดอยยอดภูนั้นเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้
นี่คือการคาดการณ์ณขณะนี้

จะสังเกตว่าพื้นที่ที่มีลักษณะสีน้ำเงิน
แรงที่สุดในช่วงวันจันทร์นั่นเองนะครับ
การเปลี่ยนแปลงจะสังเกตว่าลมหนาวนั้นจะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไป
อีสานก็จะเป็นจุดแรกที่จะได้รับแล้วก็สัมผัสลมหนาวที่มาเยือนในครั้งนี้

สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า
สิบห้า สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นสบายอุณหภูมิต่ำกว่า ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
เหลืองคืออากาศเริ่มชื้นหน่อยหนึ่งอากาศร้อนอบอ้าวหน่อยหนึ่งนะครับ
ในวันพรุ่งนี้จากการคาดการณ์จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนนะครับ
มีสีน้ำเงินน้ำเงินแผลลงมาแล้วนะครับ
ต่ำสุดในวันพรุ่งนี้ในพื้นที่ภาคอีสานอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
เหนือยังคงมีอากาศเย็นสบายอยู่นะครับ
แต่ว่าคำนวณต่อไปในช่วงวันจันทร์จะสังเกตว่าสีฟ้านั้นลงมากินพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
ต่ำสุดมีลุ้นว่าอาจจะไปอยู่ที่ประมาณสิบต้นยังไงก็ต้องรอลุ้นกันอีกที
เพราะว่านี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยณขณะนี้
ส่วนบริเวณทางตอนกลางก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงความหนาวเย็น
จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
หลังจากนี้เป็นอย่างไรต้องติดตามการพยากรณ์อย่างต่อเนื่องครับ
ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
มาชี้แจงการพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
ซึ่งข้อมูลจากกรมบุตุนิยมวิทยานั้นคงไม่ผิดครับ
แต่ว่าทางทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวีก็มั่นใจในการคาดการณ์ของเราเช่นเดียวกัน

เช้าวันอาทิตย์วันจันทร์ชาวเหนือชาวอีสาน

และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ